เขาบอกว่าเขาชอบถูกสามีกล่าวหาว่าเขานอกใจ

กล่าวหาเขาแต่เขาไม่ได้เป็นคนทำ
ชอบหาเรื่องทะเลาะตบตีเขาหาว่าเขานอกใจ
แต่คนที่นอกใจก็คือสามีนั่นแหละ
อกใจเขาเองแต่หาเรื่องเอาความผิดมาโยนที่เขา
สุดท้ายล่าสุดกลับไปเจอกันสามีหาเรื่องทะเลาะกันอีกจะทำร้ายอีก ค่ะ
อดทนไม่ไหวเอาปืนลูกซองยิงสามีตายคาที่เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลบบุรีติดตามจากรายงานครับ
ลุงวัยหกสิบแปดปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองเสียชีวิตจมกองเลือดที่พื้นหน้าบ้านตัวเอง
ในตำบลสแกราบอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี จากฝีมือภรรยาคู่ชีวิตวัย หกสิบสาม ปี
หลังก่อเหตุนางจงถือปืนรอมอบตัวให้การรับสารภาพกับตำรวจว่าเธอเป็นผู้ก่อเหตุ
ที่ผ่านมาอยู่กินกับสามีมาหลายสิบปีชอบหาเรื่องทุบตีและกล่าวหาว่านอกใจ
ทั้งๆที่สามีเป็นฝ่ายแอบไปมีกิ๊ก เมื่อจับได้ก็ชวนทะเลาะหาเรื่องทุบตี จนเกิดความแค้นสะสม
วันเกิดเหตุนายเช้ากับนางจงทะเลาะกันเรื่องที่นายเช้าติดผู้หญิงชื่อต้อมอายุประมาณสี่สิบปีอยู่ที่โคกสำโรงเช่นเคย
จากนั้นในเช้าก็ขี่รถออกจากบ้านไป แต่ก่อนที่จะออกไปได้ขู่ว่ามึงอยากกินอะไรก็รีบกินก่อนที่จะไม่ได้กิน ทำให้นางจงกลัวว่านายเช้าจะกลับมาทำร้าย จึงค้นหาปืนลูกซองของนายเช้ามาซ่อนไว้
จนกระทั่งประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในเช้าขี่รถกลับเข้ามาไม่ทันตั้งขานางจงก็ยิงระยะประชิดกระสุนเจาะเข้ากกหูและลำคอล้มลงขาดใจตายคาที่
จากนั้นตำรวจได้ให้นางจงทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
เขายืนจับแขนรถตอนนี้เขาลงจากแขนรถเขาหันมาใส่อย่างนี้มึงว่ะ เออ เขาชี้หน้า
ยายก็ซัดเลย เลงเลยยิงเลยใช่ไหมอ่าเอาปืนลง ให้ยายถือนี้ เราแสดงให้ได้ไหมแสดงให้ดูได้ไหมฮะว่าทำยังไง เขาก็ปืนใส่เลย เจ็บใจนะขับฝันไม่ได้นอนเมื่อคืน ตีแขนฉันเนี่ยฉันขัดจะ ทำยังไงแล้ว
ตั้งเลยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปทำท่าทำท่า สารวัตรทางนี้
จริงว่าเราขาเป็น
ขณะที่หลานสาวของทั้งคู่เล่าว่าตากับยายมักทะเลาะกันบ่อย
โดยยายเล่าให้ฟังว่ามีปากเสียงกัน
ซึ่งวันเกิดเหตุได้ยินเสียงดังหนึ่งครั้ง
แต่คิดว่ารถเหยียบแก้วแตกเลยไม่ได้สนใจ
กระทั่งยายเดินมาที่บ้านพร้อมถือปืนมาด้วย
บอกให้พ่อกับแม่ของเธอพาไปมอบตัว
เพราะยิงตาไปแล้วตอนนั้นยอมรับว่าตกใจ
ที่เห็นยายถือปืนพอตั้งสติได้ก็วิ่งไปดูตาที่บ้าน
ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นคือหนูฟังอะไรไม่ชัดเลย
คือหนูหนูอึ้งอย่างเดียวหนูอึ้งปืนอย่างเดียวเลยอะ
ก็พอปั้งแล้วคือแบบว่าวิ่งออกมาแล้วเห็นแม่ยายถือปืน
คือแบบปืนอะหนูก็แบบสตัน
แล้วหนูก็ไม่คิดว่าแบบมันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเองอะ
ก็คือมันก็ช็อกอะเหมือนฝันเลยไม่ค่อยได้ยิน
แต่ว่าจะเป็นตัวแม่ใหญ่เองที่แบบไปเล่าว่าทะเลาะกัน
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพพเนียด
ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และนำตัวนางจงไปฝากค้างต่อศาลจังหวัดลพบุรี

ซึ่งครอบครัวได้ยื่นหลักทรัพย์มูลค่า สี่แสนบาท

ศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน